เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นคดีที่เจ้าของโฮมสเตย์แห่งหนึ่งนะฮะ
ถูกฆ่าอยู่ในห้องพักของโฮมสเตย์ของเขานั่นแหละนะครับ
แล้วคนร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือแฟนสาว
ที่ร่วมมือกับพี่ชายนะ ก็ต้องการฆ่าชิงทรัพย์นะครับ
เมื่อคืนนี้ก็จับได้เลยนะสำหรับคนที่ก่อเหตุนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นโฮมสเตย์ในพื้นที่ตะบลหนองบัวอำเภอเมืองจันทบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้ทางแม่บ้านเนี่ยเขาไปทำความสะอาดห้องตอนสายนะฮะ
แล้วก็พบศพของเจ้าของคือนายสิงเดชโพโชธอายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกฆ่าเสียชีวิตอยู่ในห้องพักตำรวจไปตรวจสอบพบว่าสภาพศพเนี่ย
นายสิงเดชถูกฆาตกรรมด้วยการทุบด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะหลายครั้ง
จนเสียชีวิตคาที่ แล้วช่วงเย็นเย็นค่ำ ก็สามารถควบคุมตัว
บุคคลต้องสงสัยได้เพราะว่าเขามีภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นผู้หญิงที่เป็นแฟนสาวของนายสิงเดชเนี่ยเข้าออกห้องพักตั้งแต่เช้ามืดนะ
แล้วก็มีพี่ชายมาด้วยนะครับ พอนำตัวมาสอบเค้นอยู่หกชั่วโมงนะครับ
ผู้ต้องหาที่ชื่อว่านางสาวจุธามาศชุ่มอภัยหรือว่าโบวัยยี่สิบห้าปีแฟนสาวของผู้ตาย
ก็ยอมรับสารภาพเพราะว่าอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านใกล้โฮมสเตย์เขาบันทึกเอาไว้ได้ในการเข้าออกนะครับ
ซึ่ง นางสาวจุธามาสารภาพว่าก่อเหตุร่วมกับพี่ชายของตัวเอง
ชื่อว่านายสารวุฒิซุ่มอภัยอายุสามสิบสองปี ลงมือฆ่านายสิงเดช เพราะหวังจะชิงทรัพย์นะครับ
แล้วตำรวจก็สืบสวนติดตามแกะรอยจนรู้ว่านายสารวุฒิ เพิ่งจะไปสมัครทำงานที่บริษัทขนมปังแห่งหนึ่ง
ก็เลยไปซุ่มรออยู่แล้วก็สามารถควบคุมตัวได้สำเร็จ
ก่อนจะนำตัวทั้งคู่มาสอบสวนนะครับเมื่อคืนนี้แล้วก็คุมตัวไปเก็บวัตถุพยานเป็นเสื้อผ้า
ที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุที่สวมใส่อยู่ติดตามเอาทรัพย์สินที่เอาจากห้องพักของผู้ตายไป
เป็นเงินสดกว่าหนึ่งแสนบาทมีปืนอีกหนึ่งกระบอกรถยนต์ของผู้ตายที่ขับของเขาไปด้วยนะครับ
สร้อยคอทองคำที่ผู้ต้องหาเอาจากผู้ตายไปอีกนะครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาพากันขี่เข้ามาในโฮมสเตย์ห้องที่เกิดเหตุ
พร้อมกับชุดสืบสวนของสพเมืองจันทบุรี
คุมตัวนายสารวุฒิและนางสาวจุธามาศสองพี่น้อง
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติพี่น้องของผู้ตายชาวโบ้งชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ย

คือเขาทำมาหากินของเขาอยู่ดี
ต้องการเงินของเขาเนี่ยฆ่าเขาขนาดนี้เลย
พี่น้องร่วมกันวางแผนมาฆ่าเขาเนี่ยนะครับ
ตำรวจคุมตัวมาเนี่ยลงจากรถตู้มาเนี่ยนะฮะ

ญาติพี่น้องผู้ตายเนี่ยโกรธแค้น
ฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่จะเข้าทำร้ายผู้ต้องหาทั้งสองคน

วันนี้การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เริ่มจากนำตัวทั้งสองคนมาที่จุดเกิดเหตุ

ชี้จุดที่หยิบทรัพย์สินของผู้ตายไป
แล้วก็เอาไปฝากไว้กับนางเทียมจันทร์ชุ่มอภัย

ซึ่งบ้านอยู่ในตำบลท่าช้าง
เดี๋ยวเรามาย้อนดูพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งสองคนนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นไปตามคำให้การ
ที่พนักงานสืบสอบสวนได้สอบปากคำนะครับ
แล้วก็พ่อของผู้ตายชื่อว่านายสายันโพโชธเนี่ยเขาให้การด้วย
โดยบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีสี่ของวันที่เจ็ดมกราคมนะครับ
ตอนนั้นผู้ตายอยู่ในห้องกับนางสาวจุธามาศหรือว่าโบแฟนสาวอยู่กันสองคน
ซึ่งพ่อบอกว่าคาดว่าลูกชายเนี่ยก็นอนหลับนั่นแหละเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงเช้ามืด
จากนั้นนายสารวุฒิพี่ชายของนางสาวจุธามาศขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านริมสะน้ำ
แล้วก็เดินไปหยิบค้อนที่วางอยู่ใกล้ประตูห้องซึ่งเป็นที่อุปกรณ์ก่อสร้าง
หลังจากนั้นนางสาวจุธามาศน้องสาวที่อยู่ในห้องกับผู้ตายก็เปิดประตูห้องให้
นายสารวุฒิเข้าไปในห้องครับเข้าไปถึงนี่คือไม่ต้องรีรออะไรเลย
ค้อนกระหน่ำทุบไปที่ศีรษะของผู้ตายตอนที่นอนหลับอยู่ จนเขาเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
แล้วก็เดินออกจากห้องไป นางสาวจุธามาศเดินไปที่โรงรถขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ส่วนนายสารวุฒิพี่ชายเดินไปที่สระน้ำไปล้างตัวก่อนนะเพราะว่าเปื้อนเลือด
ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ไปล้างตัว
ใช่ค่ะเนี่ยแต่ว่าพ่อของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์นะ
จังหวะที่ล้างตัวจังหวะที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
นายสายันนะคะพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าระหว่างที่นายสารวุฒิล้างตัว
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเนี่ยนะพ่อดื่มกาแฟอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
เห็นทุกอย่าง ตอนนั้นเห็นหมดเลยแต่พ่อบอกไม่เอกใจอะไรอะค่ะ
เพราะว่ามันมืดไงเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสี่
แล้วพ่อก็บอกว่าไม่คิดว่าโบที่เป็นแฟนของลูกชาย
จะทำลูกชายได้ลงคอเพราะพ่อก็เคยเจอ
บอกว่าโบเป็นเด็กนิสัยน่ารักนะซื้อของมาฝากตลอดเลย
กับลูกชายได้ไม่กี่เดือนแต่ก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องมีราว
ไม่เคยเห็นทะเลาะกันเรื่องที่เกิดขึ้นพ่อบอกว่า
ก็คงจะต้องอโหสิกรรมให้เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว
ไม่สามารถเอาลูกชายกลับมาได้แล้ว
ไม่มีไรเรามีไรแล้ว
ทำกับพ่ออย่างนี้เนี่ยพ่อไม่เคยรังเกียจหนูเลยนะ

ส่วนนายสารวุฒิที่เป็นพี่ชายของโบเนี่ยนะคะก็อ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไป
เพราะบันดาลโทษะเห็นน้องสาวถูกฝ่ายชายทำร้ายเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เงินที่ได้ไปเอาไปทำอะไร ไม่ได้เอาตังค์ไปครับ
แล้วทำไมถึงถึงต้องทุบเขาด้วยครับ เอ่อผมมา
เรื่องที่ว่าเขาทำร้ายน้องผมครับ เรื่องอื่นผมไม่ทราบ เลย เราชิงทรัพย์ไปด้วยใช่ไหม
ชิงทรัพย์ผมไม่ทราบครับ ผมนึกว่าของน้องน้องบอกให้ถอน อ่า
คือตัวพี่ชายเนี่ยบอกไม่ได้เอาตังค์ไป ผมไม่รู้เรื่องชิงทรัพย์ ค่ะ
รู้แค่ว่าผู้ตายเนี่ยทำร้ายน้องก็เลยโมโหอันนี้เขาอ้างนะ
ผู้ตายเขามีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วแต่ว่าจากการสอบปากคำของตำรวจเนี่ย
ทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ย ทำไปโดยเฉพาะนางสาวจุธามาศเนี่ย
ก็เพราะว่าไม่มีเงินใช้นายสารวุฒิพี่ชายเองก็ตกงานมาสามเดือน
ส่วนคนที่เป็นแม่ก็เดือดร้อนเรื่องเงินก็เลยร่วมกันวางแผนนะ ทรัพย์สินที่ได้มาเนี่ย